เป็นประเด็นใหญ่ที่เราต้องติดตามกันแล้วฮะ
เขาบอกคนไทยอุตส่าห์กาดไม่ตก
แต่สบคกาดตกซะเองหรือเปล่า
ทหารก็งานเข้ากระทรวงการต่างประเทศก็งานเข้าเหมือนกัน
จริงค่ะยิ่งช่วงเดือนนี้เนี่ยนะคะ

แต่พอมาเจอแบบนี้หลายคนก็อาจจะมีการเลื่อนโปรแกรมการท่องเที่ยวเลือกไปจังหวัดอื่น
ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีผู้ติดเชื้อแบบนี้
ทีนี้เรื่องของการสืบสวนโรคการสอบสวนโรค
การเฝ้าระวังคนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ระยอง

เพราะว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ

แต่วันนี้นะฮะพาในส่วนของชุดปฏิบัติการ
ของกรมควบคุมโรคลงพื้นที่ด้วย
จุดเสี่ยงที่ทางรัฐมนตรีช่วยได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านั้น
จุดเสี่ยงนี้ก็ได้แก่ห้างแหลมทองแล้วก็ห้างเซ็นทรัลระยอง
รวมถึงโรงแรมดีวารีซึ่งเป็นโรงแรมที่ทหารอียิปต์เข้ามาพัก
ส่วนห้างต่างเนี่ยก็เป็นห้างที่ทหารอียิปต์เนี่ย
ไปเดินเล่นห้างกันนะครับวันที่สิบกรกฎาคมนะครับ
ซึ่งวันนี้เองนะฮะนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คณะกรรมการควบคุมโรคชุดปฏิบัติการกรมควบคุมโรค
ลงพื้นที่ติดตามข้อมูลที่จังหวัดระยองครับ
พร้อมทั้งนำรถตรวจโควิดพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งเป็นรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยตรวจโรคโควิด สิบเก้า
ลงพื้นที่เพื่อให้บริการประชาชนที่มีความกังวลว่า
มีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า คุณ
ชาวระยองเขากังวลมากนะ
คือไม่รู้ว่าทหารอียิปต์ออกมาใช้ชีวิตข้างนอก
ไม่ได้โดนกักตัวหลังจากที่เดินทางมาจากอียิปต์
ปปากีสถานมาจากจีนอะไรอีกนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นผู้ป่วยโควิด

ทีนี้คนระยองจะต้องทำยังไงกันต่อนะฮะ
แต่ทีนี้ครับรถพระราชทานตรงนี้นะครับ
ก็จะไปจอดให้บริการประชาชนตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกา
คือตอนนี้เลยนะฮะถึงบ่ายสามโมง

ก็จะลงพื้นที่ตรวจจุดเสี่ยงทั้งสามจุด
ตรวจกันมาแล้วตั้งแต่เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมา
ที่ห้างแหลมทองที่ห้างเซ็นทรัลระยอง
แล้วก็ที่ที่พักดีวาบรีเนี่ยนะครับ
ก็มีการแชร์ให้ประชาชนชาวระยอง
บอกใครต้องการที่จะไปตรวจเนี่ย
ก็เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะ

ส่วนบรรยากาศทั้งหมดเดี๋ยวผู้สิทธิ์ข่าวของเรา

ก็จะรายงานข้อมูลรายงานสถานการณ์

ตอนนี้ทั้งทางโรงแรมเองทั้งทางห้างต่างเอง

เขาก็มีใบชี้แจงออกมานะ
ถึงมาตรการเข้มข้นในการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้านะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศได้

แล้วก็ดูตามเวลาตอนนี้สิบเอ็ดโมงตรง

ก็คือระหว่างนี้ทางรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
คุณสาธิตเนี่ยนะคะกำลังประชุมหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง

แล้วอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากประชุมเสร็จเนี่ย
อะต้องบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้
ดิฉันใช้คำว่าทุกช่วงของข่าวเที่ยงไทยรัฐเลย
คือไม่ได้เอามารวมนำเสนอหมดเดี๋ยวเผื่อบางคนเปิดมาดูไม่ทัน

เปิดไทยรัฐทีวีเอาไว้แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก็ได้นะฮะ
คือตอนนี้คนถามไปถึงสเต็ปที่ถ้าเกิดมันระบาดระลอกสองคุณสืบสกุล
ถ้าเกิดว่ามันจะต้องปิดเมืองระลอกสองเอาเราจะทำยังไง
หลายคนมองไกลไปถึงตรงนั้นแล้ว
เรื่องการวางแผนทางการเงินหรือว่าเรื่องรายได้เรื่องอาชีพ
อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะคะ